เขามีความเชื่อว่าสิงสารสัตว์มันจะมาให้โชคโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ไอ้ตัวอบอบอบกบบ้างคางคกบ้าง
ที่นี่ไปเจอกับคางคกเชื่อว่าจะมาให้โชคก็เลย
หงายท้องขอดูหน่อยจ้า
เดี๋ยวนะบอกคังคกขอไลน์หน่อยอย่างนี้เหรอ?
ขอไลน์ไม่ใช่ไลน์ที่เอาไว้คุยกันนะ

หมู่สองตะบนอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดฮะ
ไปเจอกับคนนี้คุณสมศักดิ์จินตการ
เจ้าของบ้านเขามีอาชีพแกะปูม้าขาย
แล้วก็มีคุณอ้อยเพื่อนบ้านมารับจ้างแก่ปูด้วย
คือเขาบอกว่าในขณะที่คุณอ้อยเนี่ยนะ
กำลังนั่งแกะปูม้าเพลินก็มีลูกคางคกตวงกระโดดมาวนเวียนไปมา
เลยตัดสินใจจับลูกคางคกแล้วเอาแป้งทาไปที่ท้องคางคก

เล่าไปตามนี้นะนึกภาพนะ ใช่แล้วเห็นลูกคางคกกระโดดมาก็เลยจับลูก ทำงานอยู่
ไม่ใช่หมายว่าโดดมาแล้วคือไล่มันไปไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เห็นปั๊บหยิบปุ๊บลอยปั๊บเลยจริงนะบ้านดิฉันอะคางคกออกมาเต็มเลยนะ แมวก็คือป๊อปป๊อปป๊อปเลยนะ
มันก็ไม่ถึงขั้นว่าแหมเห็นปุ๊บจับปั๊บอะไรขนาดนั้น
เขาเนี่ยรับจ้างแกะปูที่นี่มานานไม่เคยเจอลูกคางคกมันกระโดดมาแถวนี้มาก่อน
และไม่เคยเห็นว่ามันจะกระโดดมาใกล้ราวกับว่ามันไม่กลัวคน

แต่นี่มันโดดมาเล่นอยากจะอยากจะให้อะไรใช่ไหมล่ะ
ก็เลยหยิบขึ้นมาป๊า ปาดไปตรงพุง
เหมือนแบบว่ามาหาไงเอาอะไรมาให้หรือเปล่า
กบมันคงคิดหรือคางคกคงคิดไม่น่ามาแถวนี้เลยนะ
ในหัวมันตอนนี้ตอนมันหงายท้องมันคงร้องเพลง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดูแล้วเนี่ยนะก็แนะนำแล้วกันใช้วิจารณญาณ
และเป็นไปได้อย่าเอาแป้งไปโรยสิงสารสัตว์แบบนี้เลยครับ